คือว่าเมื่อวานนี้
เจ๊เกียวเพิ่งจะเช็คหวยตอนกลางคืน
ทางปัวเนี่ยเขาจับหมวยมาให้เจ๊เกียวนะคะ

ขอประชาสัมพันธ์ให้เจ๊เกียวนิดเจ๊เกียวขายไปแล้วสามชุด
ใครที่ซื้อหวยจากเจ๊เกียวเลขนี้นะคะ

มันไม่เหมือนกันหนึ่งหนึ่งใบ
เข้าใจใช่ไหมอ่า ไม่เหมือนกันหนึ่งใบ
อันนี้คือทางปั๊วเขาเขาจัดผิดมาให้
อันนี้เจ๊เกียวขอโทษนะคะ
แฟนเจ๊เกียวที่เจ๊เกียวขายไปแล้วสามชุด
มีต่างจังหวัดสองชุด กาญจนบุรีหนึ่งชุดนะคะ

ขอให้คุณมารับเงินคืนจากเจ๊เกียวนะคะ
แต่คุณต้องนำหลักฐานชุดนี้มาด้วยนะคะ
คุณอาชียะเนี่ยจะไลฟ์หรือจะโชว์อะไรก็แล้วแต่นะคะ
โชว์มาได้เลยค่ะ แต่พวกเจ๊สามคนยืนยัน
จะไม่มีใครถอนตัวแล้วพยานตัวจริงจะเพิ่ม

จะไม่มีการถอยค่ะเพราะเป็นเรื่องจริงนะคะ
อันนี้วันที่สี่นี่เจ๊เกียวยังไม่ทราบ
ต้องขึ้นอยู่ว่าศาลท่านนัดหรือไม่
ถ้าท่านนัดพวกเจ๊ไปพร้อมทุกคนค่ะ
พยานในเหตุการณ์จริงพร้อมทุกคนค่ะ
ไม่มีใครถอย อันนั้นเป็นข่าวลวงและมั่ว

พวกเราสู้ค่ะ